เอาละครับคุณผู้ชมไปดูใครเคยผ่านวงเวียนชัยพฤกษ์ไหม
แล้วเคยชนวงเวียนไหมมีคนเขาชนนะครับ
ชนปั๊บมอเตอร์ไซค์ลอยตัวลอยแบบนี้เลยฮะ
มอเตอร์ไซค์กระโดดเป็นกบเลยคุณผู้ชมคุณวราพร
คือเหมือนถนนมันไม่ได้ใหญ่มากนะมันเป็นสี่แยกที่ไม่ได้ใหญ่มาก
โล่งไม่มีรถ ไม่ได้คิดว่าจะมีวงเวียนอะ
มืดคือรู้ตัวอีกทีชนวงเวียนแล้ว
ชาวเน็ตคนนึงเนี่ยนะเขาเคยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้
เขาบอกว่าขี่มาช้ากว่านี้ก็มองไม่ทันครับ
มันมืดจริงผมบินมาแล้วบินก็คือล้มมาแล้วฮะ
ใครจะคิดว่าขี่มาทางตรงจะมีวงเวียนอยู่กลางถนน
สัญญาณไฟทั้งป้ายบอกไม่มี
โอ้โหนี่ค่ะดูดูตอนกลางวันนี่ ก็ยังไม่ค่อยจะเห็นเลยนะเนี่ย อันนี้ตอนกลางวัน
ข่าวนี้ออกไปปั๊บมีคุณผู้ชมส่งเข้ามาในอินบ็อกซ์ผมแล้ว

ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ครับ
คุณผู้ชมฮะไปที่วงเวียนชัยพฤกษ์วันนี้มาแล้วครับ
มีเสาสีส้มสะท้อนแสงมาล้อมคอกเอ้ย
มาติดตั้งรอบวงเวียนแล้วครับคุณผู้ชม
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำ
มาแล้วครับ เราได้คุยกับคุณณัฐพงศ์สุวรรณสุโข
คนขี่รถจักรยานยนต์ที่เคยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้
เขาเล่าเลยว่าพี่สามสิบสิงหาคมนานหน่อยนะแต่เขาจำได้
เที่ยงคืนขับรถกลับบ้านผ่านทางนี้แหละ
เขาก็เห็นรถยนต์ทางซ้ายทำไมชะลอวะทำไมชะลอวะ
เขาก็เลยออกขวาเพื่อจะแซง
พอเร่งเครื่องนิดเดียวเท่านั้นพอเห็นวงเวียนปั๊บจะเบรก
เบรกไม่ทัน ขนาดตอนนั้นบอกว่าพยายามจะชนให้น้อยที่สุดแล้วนะ นะครับ ถึงวงเวียนเลย
เขาเรียกร้องให้หน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบ
มาคิดได้ไหมปรับเปลี่ยนวงเวียนให้มันปลอดภัยกว่านี้ได้ไหม
หรือจะมีป้ายมีไฟส่องสว่างได้ไหมลองฟังคุณนัทพงศ์ครับ
ควรจะมีป้ายควรจะมีส่องไฟอะไร
ให้เห็นตอนกลางคืนครับเพราะกลางคืนเนี่ยคือมองไม่เห็นเลย
แล้วก็ดูจากสภาพตรงนี้ครับ มันมีรถหลายคันแล้วที่ปีนขึ้นมา
ทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับ
เส้นนี้มันกลางคืนมันจะมืดมากครับต้องต้องขับขับรถหรือว่าขี่รถเนี่ย ชะลอหน่อย
แล้วก็ต้องมองทางดีเพราะว่าตรงนี้เราอาจจะเจอหลุมเจออะไรอย่างนี้
มันมีหลายจุดครับเส้นนี้อันตราย